เคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกันมั้งป่ะ เออแล้วเคยเอาไข่ เออไข่ไปต้มป่ะนะครับ เออ ก็เคย เอาไข่ไปต้ม
แล้วก็เอาขึ้นมากินอร่อยแต่ว่างานนี้ไม่อร่อย

นักท่องเที่ยวผู้ชายอายุสิบหกปีประสบอุบัติเหตุที่เอาผ้าคลุมอยู่นี้ค่ะ

ทั้งตัว นี่ บ่อน้ำพุร้อน มันมี สะพานใช่ไหมมัน มีสะพานเอาไข่หย่อน เอ้า เหรอ อุ้ย โอ้หนัง ลอกเลย โอ๊ยเออ
ไข่หย่อนแช่ไว้แช่ไว้เสร็จตอนก้ม ตอนก้มปั๊บราวสะพาน หักโพะลงไป ร้อนเท่าไหร่
ร้อนเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสอะไรจะเกิดขึ้นเนื้อหลุดสิครับ
โอ้ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายชัยกิจอายุสิบหกปีนะลำตัวแขนขาของของเขาเนี่ยดูดูดูดูดิ
โอ้ยน้ำร้อนลวกครับผิวหนังหลุดลอก แล้วก็ยังถูกกำมะถันในบ่อน้ำร้อนมันกัดผิวอีก
โอ้ขออภัยคุณผู้ชม คือ ลอก ลอกแบบลอกแบบปวดแสบปวดร้อนเนี่ย ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาผ้ามาคลุมร่างกายเอาไว้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นสามกันยายนที่ผ่านมา

นะครับล่าสุดอาการ

ท่านเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกนะครับ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ่อน้ำผู้ร้อนฝางจุดเกิดเหตุนะครับ
คือเป็นสะพานข้ามบ่อนี่นี่สะพานนี้สะพานนี้นะครับ
มีราวกั้นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะเฮ้ยแล้วมันหักได้ไงอะนะครับ
แต่เขามีที่ให้แขวนลวกไข่ได้น้ำในบ่ออุณหภูมิอย่างที่เบิร์ตบอกไปครับ
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบองศาเซลเซียสร้อนนะ
ข้างในเป็นสนิมดอมน้ำแข็ง มันกร่อนแล้วดิ
โอ้นี่นี่เนื้อในโอ้ตายแล้วตายแล้วช่วงเกิดเหตุห้าโมงเย็นครับ
คืออุทยานปิดแล้วล่ะนะครับขณะนั้นเนี่ยก็เหลือเจ้าหน้าที่เก็บกวาด
ก็ทำความสะอาดอยู่ได้ยินเสียงร้องออกมา ร้องออกมาก็เลยวิ่งไปดู
เอ้าผู้ได้รับบาดเจ็บนี่เลยประถมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บให้ข้อมูลบอกว่า
ระหว่างโน้มตัวเราไปเก็บไข่ต้มนะครับที่ที่เนี่ยเอาไว้ในบ่อน้ำผู้ร้อนเนี่ย
นะครับราวกั้นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กมันหักแล้วพังลงไปครับ
ทำให้เสียหลักตกหัวทิ้มลงไปในเนี่ยฮะบ่อน้ำร้อนเนี่ย
จากการตรวจสอบพบว่าเอาละเอาละเอาละ ราวกั้นดังกล่าวชำรุด
อืม ค่ะ สร้างมานานแล้วน้ำแข็ง คือโครงสร้างเหล็กมันอยู่ข้างใน
คอนกรีตใช่ไหมไอไอน้ำที่มันพุ่งทุกวันไอน้ำขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วมีกรรมฐานด้วยใช่ไหมมันกัดมันก่อนข้างในผูกครับ
แล้วมันแตกมันล้าวแต่มันสังเกตเห็นจากภายนอกไม่เห็น
นะครับนักท่องเที่ยวไปจับราวสะพานโพะตกล่วงลงไปแบบนี้
อย่างไรก็ตามครับอุทยานนะครับรู้สึกเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
นะครับแล้วก็ได้ประสานกับครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิด
และจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลและช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บต่อไป
อ้าวนี่นี่นี่เห็นไหมเขาทำแบบนี้เขาทำแบบนี้

หรือยังไงดีฮะ หรือยังไง ดีปรับพื้นที่ให้มันลาดหน่อยไหม เออ
แล้วไม่ต้องโก้งโค้งไม่ต้องยงโย่ยงหยกไม่ต้องเนี่ย
คือเขาก็กังวลไงถ้าเกิดว่าแบบมันถ้ามันลาดกว่านี้เหรอพี่แล้วกลัวมันจะถลายมันจะล่วงมันจะตกอะไรอย่าง
หรือใช้เป็นแบบคันเบ็ดยาวหน่อยไหมตัวเราจะได้ไม่ต้องโน้ม
อย่างนี้ใช่ไหมเออก็เป็นวิธีที่ดี

อุทยานไหนหรือที่ไหนที่มีแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำผู้ร้อนดูข่าวนี้นะครับ
แล้วไปเคาะเลยนะไอ้คอกไอ้ที่รั้วที่ล้อมป้องป้องป้องป้องป้องดูดิ นะครับ
ถ้าเป็นเหล็กผูไหมถ้าเป็นไม้ผูไหมโอ้นี่แหละครับไม่น่าเกิดขึ้นเลย
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าทางหัวหน้าอุทยานเขาก็บอกดูแลเต็มที่นะดูแลเต็มที่ครับ